ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันเยอะแยะมากมายเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะข่าวแรกวันนี้ต้องบอกว่าชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป
ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
สี่ ปี เจ้าของเพลงดังให้ฉันทำอย่างไรค่ะ
ขอรับบริจาคไข่ไก่ปลากระป๋องให้ลูกกิน
บอกด้วยว่าแม่หมดแล้วกับค่าบ้านค่าไฟ
อายก็ต้องโพสต์ไม่ดราม่าอย่าด่ากันเลย

โดยหลังจากนั้นค่ะก็มีคนใจบุญส่งอาหารขนมนมเนยให้ถึงบ้านเลย
รวมไปถึงดาราบางคนนะคะก็โอนเงินให้ด้วยความสงสาร
อย่างไรก็ตามค่ะมิวายเกิดกระแสดราม่าทำนองที่ว่า
จะมาโพสต์อายทำไมมีแขนมีขาทำงานได้
เป็นดาราพอไม่มีเงินก็มาโพสต์ขอบริจาค
คนลำบากกว่านี้มีตั้งเยอะค่ะ
ที่บ้านตึกแถวเล็กย่านรามอินทา
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเปิดรับบริจาค
แค่เห็นลูกหิวไม่มีเงินเหลือแล้ว

ส่วนคอมเมนต์แย่เธอไม่ได้อ่านค่ะ
เพราะว่าเธอเองนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าด้วย
จากการที่เสียคุณพ่อไปเมื่อสองปีก่อน
ก็เลยไม่ได้กล้าดูไม่ได้กล้าอ่านค่ะ
ทำไมทำอย่างนี้ต้องมาโพสต์อย่างนี้

มีมือมีเท้าตอนนี้ก็ออกไปทำอะไรไม่ได้นะคะ

ถ้ารถอ่านรถกลัวมันแบบเฮ้ยสวิงขึ้นมารถตอบอะไรไป
อายแต่ว่าไม่ดราม่านะคะ เพราะว่า
อายกับศักดิ์ศรีกับอดกับลูกอดนะคะ
คือเรามีกันสองคนไม่มีญาติพี่น้องฝากใครก็ไม่ได้

ยังต้องไปพบจิตแพทย์ทุกสองเดือน
ก่อนหน้านี้ค่ะมีรายได้เดือนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
จากการไปร้องเพลงตามร้านต่างค่ะ
แต่พอเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ยก็ตกงานทันทีเลยค่ะ
แล้วก็ได้ยื่นเรื่องขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทไปแล้วนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เป็นข่าวค่ะก็มีคนติดต่อให้เธอ
แล้วก็ลูกชายน้องพีเจวัยเนี่ยแปดขวบเท่านั้นนะคะ
มีคนจ้างไปรีวิวสินค้าแล้วคุณ
โรสแมรี่ค่ะบอกว่าคิดถึงชีวิตเธอ

ลองขอไปใช่ไหมคะลงทะเบียน ได้ได้
ได้แต่ว่าหมายความว่าที่ที่วันนั้นมันยังแบบ
มันไม่พอเพราะว่ากว่าจะได้อีกทีก็เดือนหน้า
ซึ่งแบบตอนนั้นมันคือแบบมันหมดแล้วจริง

ถ้าสมมุติว่าใครพูดไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้อย่าไปดาวน์นะ
ตอนนี้รถก็จะไม่ค่อยแบบยุ่งแล้ว
ให้เรียนจบว่าให้ดูว่าเขาจะอยากเป็นอะไร
พี่เจรักคุณแม่ไหมคะ อือฮึคืออะไรอือฮึฝรั่งอะ ขนมเยอะขนาดนี้ ขนมเยอะขนาด

คนไหมคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ลูกชายหน้าตาดีจังเลยอะมีแววนะเข้าวงการ